ลาแห่งการเลือกตั้งเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะครับ
แต่ว่าศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

รอเมื่อไหร่กลางปีหน้ารับรองว่าได้กากบาทเลือกผู้ว่าแน่นอนฮะ ฮะค่ะ

กลางกลางไม่เกินกลางปีนี้แล้วมั้ง เนาะ กลางปีปีไหนอะ ปีนี้มันกลางปีเปล่า ก็กลางปีหน้าทีจ้ะ
ไม่เกินนั้นแหละผมว่า นะ พร้อมพร้อมก็คือมันต้องมีการเลือกตั้งสกสขอะไรด้วยไงใช่ไหม มันต้องเลือกไปพร้อมๆกันนั่นแหละตรงนู้นนะนะผมไม่ต้องการจะดึง

ห่วงเวลาเนี่ยตอนนี้มันเลือกอบตอยู่ใช่ไหมล่ะ

นะจ๊ะคือกลางปีหน้าก็คือกลางปีหกห้า
รับรองว่าได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแน่
ระหว่างนี้หลายต่อหลายพักก็มีการประกาศตัว

แต่เมื่อวานนี้อย่างเป็นทางการประชาธิปัตย์ฮะ
มาพร้อมกับสโลแกนเปลี่ยนกรุงเทพ

พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ท่านออกมาประกาศตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ

สะสมความรู้เรื่องของการแก้ปัญหาเมือง
สะสมความรู้และมั่นใจว่า

จะสามารถเปลี่ยนกรุงเทพมหานคร
ให้น่าอยู่ได้ อย่างแน่นอนนะครับ ค่ะ
อย่างเป็นทางการผ่านเวทีของพักประชาธิปัตย์

เขาเป็นแทบจะเป็นเจ้าพ่อกรุงเทพ สอ่าใช่
สของเขาเนี่ยมหาศาลเหลือเกิน
ขณะที่คนเปิดตัวก่อนหน้านั้น

คืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ชัดชาติหรือรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ท่านชัชชาติเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วท่านก็ได้ยืนยัน
ยืนยันคือเฮ้ยไม่มีพวกทีมงานหาส่งหาเสียงกันเหรอ
อิสระเว้ย หาเสียงแบบอิสระ

บางทีไปไอ้ตัวสไลด์สไลด์ที่มันบิดบิดได้อะ
ก็ไปคนเดียวไปหาเสียงคนเดียว

เก็บคนเดียวและประกาศตัวจะลงชิงเก้าอี้ผู้ว่า
คนเดียวประกาศนานแล้วและประกาศแบบเล็กน้อย
ดังสนั่นหวั่นไหวโพลไหนต่อไหนไหนต่อไหน
เวลา สำรวจมา แต่ตอนนั้นยังไม่มีดรเอนะ นำ โด่ง ค่ะ
ก็ท่านชัชชาตินี่แหละมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วรอบนี้เนี่ยท่านชัชชาติก็ออกมาทีนี่คือภาพในตำนาน
ภาพในตำนานที่ถูกเอาไปเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่โตมโหฬาร
คือตอนใส่เสื้อแขนกุดและเดินถือถุงข้าวแกง
จะไปใส่บาทพระ ไปไหนนะ จักรวาล นี่นี่ไปไหนคะเนี่ย
โรชิมานางาซากิไปมาหมดแล้วนะนี่คือภาพในตำนาน
และดรชัดชาติเนี่ยยังยืนกรานด้วยว่า
การทำหน้าที่แบบอิสระน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
คือคือหลักการของคุณชัชชาติเขาเขาบอกว่า
ถ้าเขาเป็นคนกลางเนี่ยคือแน่ล่ะ
สองขั้วเพื่อไทยพลังประชารัฐเนี่ย

คือคนจะได้เชื่อใจเขาว่าเขาสามารถประสานได้ทั้งสองฝ่าย
แต่ถ้าเขาเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสังกัด

คุณจะจริงใจเหรอในการช่วยเหลือผม เห็นไหม

ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่เหมือนจะมาเหมือนจะมาแต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอน
ก็คือผู้ว่าหมอหมูป่าท่านนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรขอเวลาเพราะว่าลุงป้อมเนี่ยดันเต็มที่
ถึงขั้นให้อดีตพบตรฉีกทิ้งหายไป
ให้อดีตผอบตรออกไปเลยเปิดทางให้ท่านผู้ว่าหมูป่า

แต่ว่าตอนนี้ ชื่อในทะเบียนบ้านท่านผู้ว่าอยู่ที่ไหนอยากจะรู้
เหมือนจะเป็นขบเกลียวว่าถ้าหากย้ายมาเหมือนจะไม่ทันนะ
ก็ใช่ไง เหมือนจะไม่ทันเหมือนกันท่านก็พูดแบบนี้
แต่ตอนนี้เอาล่ะถือว่าเป็นตัวเต็งสำหรับพรรคพลังประชารัฐจะมีการส่งชื่ออดีต ส่งชื่อผู้ว่าหมูป่านรงศักดิ์ลงประกวดในงาน
ถามเมียสักสักสองสัปดาห์ตามรายงานบอกว่าเออเมียจะอนุญาตนะแต่เรื่องทะเบียนบ้านเนี่ยอาจจะเป็นข้อขบเกลียวกันอยู่
แล้วงานนี้ศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากอทมในกลางปีหน้าไป
ไปมามาโดยไม่ได้นัดหมายเหมือนเป็นวิศวะมาปะทะกัน
เออใช่ เฮ้ยทำไมอะก็ดรเอก็ เอ็ม ไอ ที

ท่านชัชชาติก็ที่อิรินอยสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
ท่านนรงศักดิ์ก็เป็นวิศวะที่โอไฮโอ สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
เท่ากับว่างานนี้วิศวะเหมือนจะมาปะทะกัน
ชิงเก้าอี้ผู้ว่ากลางปีหน้ารับรองว่ามันอย่างแน่นอน
นี่แค่โหมโรงเป็นน้ำจิ้มก็พอนะฮะ
เดี๋ยวรอลุ้นว่าท่านผู้ว่านรงศักดิ์ตกลงแล้วเมียจะอนุญาตหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นคุณสุประโชคลงสมัครนะต้องยื่นมากกว่าสองอาทิตย์
คือทำเรื่องนานเขาต้องพิจารณานาน

ไม่มีปัญหา ไม่น่าจะได้ลงแหละ

เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นว่าจะได้เลือกหรือเปล่า